อัปเดตสถานการณ์โควิดกับคนในแวดวงบันเทิงนะคะ

อ่าล่าสุดนะคะก็มีคนเพิ่มดังนี้นะคะ
คนแรกค่ะก็คือดาวตลกชื่อดังนะคะ

โพสต์เมื่อคืนนี้นะคะว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
จากการที่ได้ไปใกล้ชิดกับบุคคลที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อนั่นเองค่ะ
ตอนนี้นะคะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
พร้อมยังฝากเตือนไปถึงผู้ที่ร่วมงานกับเขาในระยะสิบวัน

คนต่อมานะคะคุณแจ๊ดชวนชื่นค่ะ

เมื่อคืนนี้ก็ได้เดินทางไปตรวจหาเชื้อเช่นเดียวกันค่ะ

ผลตรวจออกมาเมื่อเช้านี้นะคะเป็นบวกพบเชื้อโควิดสิบเก้าค่ะ
เขาได้แจงไทม์ไลน์แบบนี้นะคุณผู้ชมนะคะ

คือไปอัดรายการเดียวกับนะคะคุณบอลเชิญยิ้ม

ไปที่คอนโดจนกระทั่งวันที่สิบเมษายนนะคะ

ปรากฏว่า สิบเอ็ด เมษายนเช้านี้
ผลออกมาว่าติดโควิดค่ะ

เป็นคุณภรรยาคุณแจงนะคะเมียคุณแจ๊ดค่ะ
ภรรยาของคุณแจ๊ดเธอบอกว่าเธอแยกกับสามีตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว
ผลของเธอน่าจะออกมาในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ก็ออกมาโพสต์ว่าเธอเองไปร่วมเป็นแขกรับเชิญในรายการของพี่บอล
เมื่อวันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งใส่เฟสชิลตลอดการทำงานนะคะ

ผลต้องรออัปเดตกันอีกทีค่ะ

เธอได้แจกแจงไทม์ไลน์ไว้ด้วยนะคะ
เมื่อว่าเมื่อวันที่สามเมษายนค่ะ

ซึ่งในงานนั้นมีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ด้วยนะคะ

ค่ะขณะที่คนใกล้ตัวนะคะก็คือแฟนของเธอ
ไฮโซแชมป์นะคะก็ไปเที่ยวภูเก็ตมาด้วยกันค่ะ
โพสต์ไทม์ไลน์ของตัวเองผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
แต่ยังไม่ยืนยันนะคะว่าผลตรวจออกมาเป็นแบบไหนคุณผู้ชม
สังเกตได้ว่าคนบันเทิงนะก็ทยอยทยอยนะคะที่จะไปตรวจหาเชื้อโควิด่ กันใช
ก็เห็นจากไทม์ไลน์เพื่อนที่เขาติดก่อนนะ